เพื่อสนับสนุนที่สุดท้าย
เพื่อสนับสนุนที่สุดท้าย
เพื่อสนับสนุนที่สุดท้าย
เพื่อสนับสนุนที่สุดท้าย
เพื่อสนับสนุนที่สุดท้าย
เพื่อสนับสนุนที่สุดท้าย
เพื่อสนับสนุนที่สุดท้าย
เพื่อสนับสนุนที่สุดท้าย
เพื่อสนับสนุนที่สุดท้าย
เพื่อสนับสนุนที่สุดท้าย

เชิญคุณพี่ตรงนี้คุณพี่แนะนำตัวก่อนนะคะ สวัสดีครับแนะนำกันอีกครั้ง ครับ

หินวิมารฉุยน้อยเรียกสั้นมีไหม
ครับ แต่ว่าแต่เรียกยาวๆก็มี หินแห้งๆ พี่หิน ยาวๆมีว่าอะไรคะ

เมื่อสักครู่เนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ย
คือ street drum ฮะ street อ่าก็คือดนตรีข้างถนน Street drum.

ได้เล่นตัวก็ได้พี่ เล่นที่ไหนก็ได้ค่ะคุณ

ดนตรีข้างถนน แต่ที่เราเห็นแปลกมันก็คือ
ก็คือเอามาจำลองกับ กับ ค่ะ

อย่างเช่นแกลลอนด้านหลัง

อันนี้มากเลยค่ะชอบท่อนนี้ค่ะ
มีด้วยใช่ไหมเดี๋ยวทีละอย่าง
มันจะให้ให้เสียงที่ต่างกันนะครับ อย่างพวกนี้ อ่า

ค่ะ อ๋อ อันนี้ เหรอคะ อันนี้

กระเดือก กระเดือกไม่ใช่กระเดือก กระเดือก กระเดือก
อันนี้ก็เหมือน snare กลองแต๊กที่เรา

เวลาเราหิวนะคะแล้วก็จะขโมยช้อนซ่อมออกมา
ใช่มันเป็นช้อนซ่อมที่ทำให้คล้ายกับเสียงอะไรนะครับ

ก็เลยเอามา adapt กันประยุกต์อ๋อ
หมูไก่มี อุ้ย นี่
ฉันนึกว่ารถขายอะไรมาตะกี้เกือบโบก

พี่มีไอเดียมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรเอ่ย
คือก็ดูจากคลิปของฝรั่งชาวต่างชาติ
แต่ว่าตอนเริ่มเนี่ยผมเริ่มจากตีกองชุด

คนที่เขาไม่ได้ดนตรีเขาไม่ได้ชอบ

หูใช่ก็เลยมาจะทำยังไงให้มันเสียงมันเบาลง

ก็เลยมาตีถังแต่ว่าถังเนี่ยจะต้องเริ่มใหม่

แต่นี่มันต้องเอามือซ้ายแทนทั้งกระเดืองแล้วก็สแนอยู่ข้างเดียวกัน

แล้วเราเทียบเสียงยังไงคะวิธีการเทียบเสียงดนตรี

ประมาณเอ้ยนี่มันใกล้เคียงเสียงนี้ เสียง อืม
แต่ว่าสถานที่ซ้อมผมในห้องห้องซ้อมที่ผมซ้อมเนี่ย

ร้อยกว่าล้านบาทเลยเหรอครับ ใช่ครับที่ซ้อมถังเนี่ย ใช้มูลค่าในการสร้างร้อยกว่าล้าน โอ้โห

นั่นเป็นงบประมาณ งบประมาณ หลวง คือใต้ทางด่วนงบประมาณในการสร้างของหลวง

ไม่เกี่ยว เราก็นึกว่าห้องดนตรีพี่มัน
อ้าปากเลยค่ะตะเกียบ

เล่นกรองเนี่ยจนสามารถซื้อบ้านด้วยเงินสดมาแล้ว
เก็บแล้วก็ซื้อมา ใช่ ไปแสดงโชว์ที่ ส่วนใหญ่เล่นที่ไหนบ้าง
ก็ตลาดรถไฟศรีนครินทร์แล้วก็ตลาดน้ำสำเพ็งสองค่ะครับ
แต่ว่าหลังที่สองเพิ่งซื้อไป

แต่ถ้าเผื่อพี่จะเอาแบบมีน้ำข้างหน้าก็เก้าร้อย
แน่นอนล่ะแล้วก็อีกบ้านหนึ่งบ้านหมา บ้านหมาสองหลัง ไม่มีบ้านคนเลย ตายแล้วโอ้โดนหลอก แต่ผลงานของพี่แก บ้านหมาสองสองหลังเลยพี่ ไม่มีบ้านคนครับ ไม่มีบ้านคน งั้นเราน่างั้นเราน่าไปทำเนาะ
ไม่ยอมรับพี่หยินแกมุกเยี่ยมจริงจริง
ไอ้พันนี้ไปรอทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไป หลายๆคนบอกว่าหิวแล้วเราไม่รู้จะทำไงมันรอน้ำเดือดมันก็ใช้เวลานานผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม
ที่คุณผู้ชมสามารถทำได้ก็คือเคาะไปเรื่อยแล้วก็รอให้น้ำเดือด จริงๆหลายๆคนคงจะเคย

เอางั้นจ้างเลย และที่สำคัญตอนนี้คุณพี่เป็นครูเป็นอาจารย์

ตอนนี้เป็นอาชีพหลักแล้วเหรอเดี๋ยวสิ
ตอนนี้คือทำสามอย่างคือเป็นอาจารย์พิเศษ

ก็คือเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนก็นอนแล้วแต่ว่าสอนไม่ได้สอนทุกวัน
ก็คือสอนสี่วัน แล้วก็เรียนคืนอีกสามวัน ครับ

มีลูกศิษย์ลูกหามีใครอยากจะมาช่วยให้สอนให้เขาหน่อยไหม
มีคนขอเรียนไหม ก็มีมีมีอ๋อถังเนี่ยยังไม่มี
เพราะว่าหนึ่งมันมันไม่ใช่แค่ตีได้พี่มันต้องมันต้องกล้าคือ
คือถ้าผมไปตีตอนแรกเนี่ย คนมอง อะไรวะ มาทำอะไรวะครับ งง อืม

บางคนอาจจะคิดว่าเพี้ยนหรือเปล่าแต่จริงๆจริงๆแล้วก็เพี้ยน
แต่เอางี้นะมันมันเป็นเรื่องของ

แล้วมีอะไรฝากถึงน้องหลายคนที่
มีความฝันในการอยากจะเล่นดนตรีแต่ว่าเราไม่มีงบประมาณในการซื้อ

มันต้องอันดับแรกเลยคุณต้องถามว่าคุณรักมันจริงหรือเปล่า

ค่ะ อืม ทุกอย่างนะเพราะว่าถ้าเกิดเรารักมันจริงอะ
มันจะไม่มีปัญหาแล้วว่าเรื่องเงินเรื่องเวลาเรื่องอะไรแล้วแต่ถ้าเกิดเรารักมันจริงอะเราจะ

ไอ้สิ่งที่เราเลือกเนี่ยเรารักมันจริงไหม

พอตีกองไปอย่างเดียวก็ต้องหาเงินจากการตีกอง
ทำนี่ไปอะไรอย่างนี้ ใช่ ทำสิ่งที่เรารัก

ที่สำคัญคุณผู้ชมทางบ้านส่งข้อความมาทางไลน์เยอะมาก

แล้วก็เป็นแบบไอเดียเก๋ที่
ปกติเราอาจจะเคยเห็นทางต่างประเทศอยู่แล้ว

ก็คือต้องมีพื้นฐานของการตีกองแล้วก็มีจังหวะ
แล้วก็ดูพยายามดูเยอะๆดูคลิปฝรั่งครับดู ดูเยอะๆแล้วเราก็จะเกิดไอเดีย ค่ะ
ตอนแรกต้องเริ่มจากการก๊อปปี้ก่อน คือคือบางคนอาจจะบอกเอ้ยไป ไปก๊อ ปอ่าต้อง เริ่มจากก๊อป อืม ทำ ตามไป ก่อน
พอเราก๊อปเสร็จปุ๊บ เราค่อยมาแ ตก เป็นความเป็นตัวของเราเองค่ะ พลิก แพลง
มันก็จะออกมาเองเรื่อยๆครับค่อยๆออกมาเรื่อยๆ ใช่ต้องเริ่มจากดูเยอะๆก่อนครับผม ค่ะครับ
นี่ก็เป็นพื้นฐานการเริ่มต้นอย่างที่พี่หินบอกว่าอยู่ที่ใจ
ถ้าใจรักเราก็ต้องตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำวันนี้มีมาฝากอีกหนึ่งโชว์ใช่ไหมคะ
มีเพลงมาฝาก ไม่ได้ใช้ครับอันนี้ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ อันนี้ต้องใช้อยู่ไหมคะ
โอเค เดี๋ยวดิฉันจะยืนท่านี้ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องคืนนะ โอเค คุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา จะปิดเบรกนี้ด้วยโชว์สุดท้ายของพี่หินเขา
ในช่วงนี้เพราะฉะนั้น เป็นคอรัส ไม่ต้องรัดคอนะ ดิฉันขอเป็นคอรัส ได้ จ้ะเดี๋ยว
ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของโอ้โหงานแต่งงาน
และของกิน เชิญค่ะ